มาเลยนะคะเตรียมแน่นอนนะคะ

และข่าวนี้ก็งานโชว์ก็แน่นมาก
สีเสียงอลังการงานสร้างค่ะ ยี่ห้อเป็กกี้ศรีธัญญาโชว์ที่ไหนฮาที่นั่น
แล้วเทศกาลแบบนี้คิวแกแน่นแน่นอน แน่นนะคะคุณผู้ชมแบบคิวยาวเนี่ย
จองถึงกลางปีหน้าเลยค่ะส่วนปีใหม่ใครอยากเฮนะคะ
ไปเจอกันที่จังหวัดอยุธยาค่ะพี่เป๊กกี้และชาวคณะพร้อมเสิร์ฟความสุข
ให้ถึงขอบเวทีเพราะพี่กระหายเงินยังจองได้นะจ๊ะ
รับรับหมดเลยค่ะเพราะว่าเป๊กรับหลายอย่าง
ร้องเพลงก็รับพิธีกรก็รับคอมเมนต์ก็รับนะคะ
อีเวนต์เนี่ยรับหมดเลยค่ะโทรมาหาเป๊กได้เลยค่ะ

เป๊กทำงานด้วยความเที่ยงตรงสุจริตค่ะ
มีขโมยของมีขโมยของลูกค้ากลับมานิดหน่อยเท่านั้นเอง

ซึ่งอายุทยาเนี่ยจองกันมาสามปีแล้ว

เดี๋ยวจะได้เจอกันที่อยุธยานะฮะ ตอนที่พี่กี้เขามองหน้าเรานะ ของฉันหายหรือเปล่า